กับ ห้า ความสนุกใหม่
วันจันทร์เลขคลิกชีวิต
พลังตัวเลขที่จะส่ง ผลต่อชีวิตคุณ ว่าเลขจะบอกว่า นี่ต้อ
อังคารของกินถิ่นเรา
ตลอดไปชิมอาหารท้องถิ่นทั่วประเทศ
พุธสนุกสนานกับคุยมันๆสไตล์เฉลิมชัย
กับคอมเมนต์มันๆทันเหตุการณ์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
พฤหัสร่วมค้นหา เจ็ดสิบเจ็ด ของแปลก

จาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย

กับการท่องเที่ยวที่มีแต่ความสุข